คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย
ต้องบอกว่าสุขสรรค์วันสงกรานต์ด้วยสวัสดีปีใหม่แบบไทยนะคะ
ให้เราเจอเรื่องยากยากน้อยลงคือถ้าเป็นแต่ก่อนจะบอกว่าอะ
สุขสมหวังทุกประการนะคะวันหนึ่งเราค้นพบว่าก็ไม่มีทางเป็นจริง
เอาเป็นว่าเจอเรื่องสุขสุขให้เต็มที่เจอเรื่องทุกข์ขอให้เราผ่านไปได้ก็แล้วกันนะคะ
คือเรามักจะพูดว่าความรักเป็นเรื่องคนสองคน ก็เข้าใจ ฉันเลือกเธอ เธอเลือกฉัน
แต่ถ้าจะอยู่ด้วยกันจะมีอีกหลายคนเข้ามามีส่วนในการตัดสินใจของเรา
ครอบครัวด้วยส่วนหนึ่ง ต่อมาคือเพื่อนค่ะ
วันนี้เป็นปัญหาความรักของเพื่อนกับแฟนทำยังไงดีนะ
แฟนไม่ชอบเพื่อนเพื่อนไม่ชอบแฟนปัญหาจะลงเอยยังไงติดตามดูนะคะ
คำถามที่ส่งเข้ามาค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะชื่อกรีนนะคะ
วันนี้กรีนมีเรื่องอยากขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยค่ะ ตอนนี้เนี่ยกรีนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ด้วยอุปนิสัยของการพูดน้อยไม่ชอบปฏิเสธคน
ทำให้เพื่อนมองว่ากรีนไม่ทันคนและก็เชื่อคนง่าย
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยกรีนเป็นคนที่ไม่ชอบพูดเยอะ
แต่ก็ไม่อยากให้คู่สนทนาของเรารู้สึกไม่ดีก็เลยขอเอออไปก่อน แต่จริงๆแล้วกรีนเป็นคนที่ไตร่ตรองทุกเรื่องในทุกครั้งว่าคำพูดของคนที่เราพูดอยู่นั้นเนี่ยแสดงตัวตนว่าเขาเป็นคนยังไง
เชื่อดีไหมถ้าไม่เชื่อก็จะหาวิธีไหนก็ตามในการปลีกตัวออกมาบ้าง
ซึ่งการกระทำนี้ของเราทำให้คนรอบข้างโดยเฉพาะเพื่อนๆบอกว่าเราน่ะหัวอ่อนเกินไป
แต่กรีนอยากบอกว่าสิ่งที่กรีนทำมันคือกลไกในการคัดกรองคนของกรีน
แต่เราไม่ได้พูดออกไปไม่ได้อธิบาย
ซึ่งกลไกนี้ทำให้กรีนคัดกรองคนที่จะเข้ามาจนตอนนี้เนี่ยกรีนมีเพื่อนสนิทแค่สามคน
ซึ่งต้องยอมรับว่าเพื่อนทั้งสามคนของกรีนค่อนข้างเป็นห่วงกรีนมาก
กรีนดีใจนะคะที่มีเพื่อนดีแบบนี้
แต่ตอนนี้ความห่วงของเพื่อนกำลังทำให้กรีนลำบากใจมากๆค่ะพี่
มันเริ่มจากการที่กรีนมีแฟนเมื่อปีที่แล้ว
อายุน้อยกว่ากรีนห้าปีค่ะตอนนี้เราคบกันมาได้เกือบปีแล้ว
ด้วยความที่กลินเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องตัวเองให้ใครฟัง
ก็ทำให้ตอนพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนเพื่อนงงกันมากตกใจมาก
ด้วยความที่แฟนเด็กกว่าเราห้าปีค่ะหน้าตาดีระดับหนึ่ง
ซึ่งถ้าเทียบรูปร่างหน้าตากันแล้ว คนอื่นจะมองว่าไม่เห็นเหมาะกันเท่าไหร่เลย
ยิ่งทำให้เพื่อนกรีนมองว่าแฟนของเราเข้ามาหลอกเราหรือเปล่า
ก็เลยตั้งแง่กับแฟนของกรีนตั้งแต่แรก
แต่กรีนอยากจะบอกว่ากรีนกับแฟนเนี่ยรู้จักกันมานานมากตั้งแต่เด็ก
แต่กรีนก็ยังติดต่อกับแฟนตลอดมีปัญหาอะไรก็จะคอยอัปเดตขอคำปรึกษากันเสมอ
ความสนิทแบบพี่น้องกรีนก็ค่อยมีความรู้สึกดีให้กับเขา
เมื่อปีที่แล้วกรีนเป็นคนบอกเขาตรงๆว่าเฮ้ยเราชอบเขานะ
มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราสองคนคบกันนะคะ
ตลอดเวลาที่คบกันด้วยความที่กรีนไม่อยากให้เพื่อนมีอคติกับแฟน
ก็จะพยายามพาแฟนไปเจอเพื่อน
ซึ่งอันนี้พี่อ้อยว่าวิธีนี้ผิดไปนิดนึง
อะเดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกันว่าทำไมพี่อ้อยถึงรู้สึกว่าเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยควรเท่าไหร่
ไปทานข้าวด้วยซึ่งแฟนก็ยินดีที่จะไปนะคะ
เพราะว่ากรีนเล่าให้เขาฟังว่าเพื่อนมองเขาไม่ค่อยดี
ห่วงว่ากรีนจะโดนหลอกแฟนก็เข้าใจนะ
เวลาเจอเพื่อนเราก็พยายามทำตัวเฟรลี่
แต่เพื่อนกรีนยิ่งแสดงออกซึ่งท่าทางไม่ค่อยพอใจเหมือนเดิม
อาจจะเป็นได้ว่ากรีนเองบางครั้งเวลาไปทานข้าวกัน
ด้วยความที่กรีนอายุเยอะกว่าและมีงานทำแล้ว
กรีนก็มักจะออกค่าอาหารให้เขาซึ่งเอาจริงๆแฟนก็ไม่โอเคนะคะ
แต่เราก็บอกว่าเอานะไว้วันหนึ่งเธอมีงานทำ

หรือบางทีเราเห็นเสื้อผ้าสวยก็อยากซื้อให้เขาใส่
มันยิ่งทำให้เพื่อนมองว่าแฟนกรีนไม่ดีเข้าไปใหญ่
ขนาดเรียกกรีนไปคุยอย่างจริงจังว่า

แฟนเราเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่า
รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังถูกหลอกอยู่

แต่เพื่อนกลับบอกว่าเราน่ะหลงแฟน
หูหนวกตาบอดแก้ตัวให้แฟนบ้าง

การที่กรีนไม่ชอบพูดมันยิ่งกลายเป็นปัญหา
ทำให้คนเข้าใจผิดเราเข้าไปใหญ่เลยหรือเปล่า

ความสัมพันธ์ของกรีนกับเพื่อนแย่ลงเรื่อย
มองว่าเขาห่วงเราแต่ทำไมเราไม่ห่วงตัวเอง
เขาเตือนเขาสอนทำไมเรายังเข้าข้าง

มันมีหลายคำพูดที่เพื่อนว่าแฟนกรีน

กรีนพยายามคิดและทำความเข้าใจในมุมมองของเพื่อน
แต่สุดท้ายพอเราอธิบายเหตุผล
เพื่อนก็จะมองว่าแหมเข้าข้างอะดิ

จนตอนนี้เพื่อนไม่คุยกับกรีนแล้ว

กรีนเจ็บกลับมาเมื่อไหร่ค่อยกลับมาหาเพื่อนละกัน

ทำไมเพื่อนไม่ยินดีกับความรักของเรา
ทำไมเพื่อนถึงมีมุมมองแย่กับแฟนของกรีน
แต่กรีนก็ยังถือว่าโชคดีที่มีแฟนอยู่ข้าง

ที่คุยกันได้ทุกเรื่องกลับมา

และอยากกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมอะค่ะพี่อ้อย

ทำไมเพื่อนดูไม่ใช่ทีมเดียวกับเราเลย

เพื่อเป็นอีกแนวทางในการคัดกรองแฟนก็ดีนะ

ไม่ได้บอกว่าน้องต้องเชื่อเพื่อน
แต่ใช้คำวิพากษ์วิจารณ์ของเพื่อน

แต่ทำให้เรามองเห็นแต่สิ่งที่เราอยากเห็น

ในสิ่งที่เราไม่อยากมองนะคะน้องกรีน

ทำไมนะเพื่อนถึงมองแฟนเราแบบนั้น

เราเองก็ชิงเป็นผู้ให้ต่อหน้าใคร
ลืมว่าเราอาจดูเหมือนให้เกียรติแฟนน้อยไปหน่อยหรือเปล่า

เวลาควรให้เขาได้แสดงความเป็นผู้นำ

ผู้ชายดีเขาอยากมีความภาคภูมิใจ

แสดงการเป็นผู้ให้ต่อหน้าใคร

ผู้ชายคนนี้เข้ามาเกาะผู้หญิงหรือเปล่า
เข้าใจนะคะแต่ละคนมีโอกาสหาเงินไม่เหมือนกัน

แต่อันนี้นะคุยกันเป็นเรื่องหลังไมค์ได้ไหมอะ
เช่นเอาเงินมากองกันคนละครึ่งรวมๆกัน

มื้อนั้นบ้างมื้อนี้บ้าง
หรือแม้แต่ปล่อยให้เขาได้เลี้ยงเรา

และบอกว่าเฮ้ยเธอตอนนี้ได้เงินพิเศษมา

มือนี้เมื่อกี้เราช่วยออกแล้วกันนะ
คือเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของเราสองคน

นี่คือการให้เกียรติอย่างหนึ่งนะคะน้องกรีน
เวลาที่เราไปแสดงออกว่ามาฉันเปย์ได้

สิ่งที่เพื่อนบอกเอามาร่วมพิจารณาผู้ชายคนนี้ค่ะ
อย่างน้อยนะมีคนมาช่วยดูช่วยกันมอง
เอามาประกอบการเลือกของเรา พี่ว่าดีออก
น้องบอกว่าเพื่อนไม่ชอบเขานะ
คือพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการบอกไปตรงแบบนี้
มันเป็นผลดีต่อใครไหมแต่ทั้งหมดตอนนี้เขารู้ละ
บอกกับเขาด้วยว่าไม่เป็นไรนะ
เรามาพิสูจน์ตัวเองไปด้วยกัน
เราจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกเธอ
เอาสิ่งที่เพื่อนท้วงติงมาเป็นโจทย์ให้เราจับมือให้แน่นขึ้น
หรือไปทำให้เพื่อนรู้สึกไม่ดีกับแฟน
และทำให้แฟนเริ่มรู้สึกไม่ดีกับเพื่อน
จนเกิดความรู้สึกแยกฝั่งแยกฝ่าย
ถ้ามีเพื่อนต้องเลิกกับแฟนหรือถ้ามีแฟนต้องตัดเพื่อน

สื่อสารกับเพื่อนอันนี้สำคัญ

ขอบคุณเพื่อนที่รักและเป็นห่วงเราเสมอ
เราโชคดีจังเลยที่มีเพื่อนที่รักและดูแลความรักของเราแบบนี้
สิ่งที่เพื่อนเตือนเฮ้ยเราเอามาคิดตลอดนะเธอไม่ต้องห่วง
แค่อยากลองใช้เวลาให้เราได้พิสูจน์ตัวเราและเขาพิสูจน์ตัวเขา

สายตาเราคนเดียวกับเพื่อนอีกหลายคนช่วยมอง

ก็เลยอยากลองใช้เวลาเนอะคบหากันไป
ถ้าเพื่อนเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลอีก

เราเชื่อในความหวังดีของเพื่อนเสมอ
นี่คือการสื่อสารที่จะบอกไปยังเพื่อน

ยังไม่ต้องพยายามดึงเพื่อนและแฟนไปอยู่รวมกัน

แฟนก็อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเอง

วันไหนอยากใช้เวลากับแฟนก็ไปกับแฟน

เฮ้ยเธอวันนี้แก๊งเพื่อนสาวเราจะลุยด้วยกันนะ

เป็นการลดแรงกระแทกอะค่ะโดยการใช้เวลา

ยิ่งทำให้เขาอึดอัดต่อกันมากขึ้น

ก็ใช่ว่าจะทำให้เขารักกันมากขึ้นนะพี่อ้อยว่า

ไม่ต้องให้เขาทั้งสองกลับมารักกันดูดดื่ม

ไม่กระทบกระเทือนกันและกันมากเกินไป
ชีวิตคนหนึ่งคนค่ะมีหลายองค์ประกอบ

แต่ละคนมีความสำคัญต่อชีวิตเราในแต่ละจุด

ยังมีพื้นที่ในความสำคัญของเขา

ไม่รู้เกี่ยวกับที่น้องไม่ยอมพูดตรงๆไหม
จริงแล้วหัดบอกหัดสื่อสารบ้างก็ดีนะคะ

เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขของเรา

ไม่ว่าจะเชียร์ให้รักหรือเชียร์ให้หยุดก็ตาม

ถ้าเป็นคนที่ใช่ก็เดินหน้าต่อ

กลับใช่ขึ้นเรื่อยๆก็เยอะมาก

เราเจอคนที่รักเราจริงๆแล้ว

เพื่อนยิ่งเป็นห่วงหนักเข้าไปอีก

ทำไมปล่อยให้เพื่อนมีอิทธิพลขนาดนี้
คนกลางน่ะหนักสุดค่ะน้องรับรองได้

เพื่อให้คนที่คิดต่างเห็นต่าง
เข้าใจในความต่างมากขึ้นเท่านั้นเอง

ใช้เวลาพิสูจน์ใจไปเรื่อย
ความจริงใจดูไม่ได้ในวันเดียว

ไม่แน่ค่ะวันหนึ่งเราอาจจะค้นพบก็ได้ว่า

วันหนึ่งเวลาอาจจะพิสูจน์ก็ได้ว่า

แค่น้องต้องใจเย็นและมีสติเท่านั้นเอง

สามารถติดตามฟังได้แบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ

ไว้วางใจกันเล่าสู่กันฟัง
หัวใจของเราจะต้องไม่พังด้วยเรื่องความรัก
และถ้าเกิดอะไรก็ตามที่อยากให้พี่อ้อยฟัง

เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ